วาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์

ต้องนับวันพระบรมราชองค์การโปรดเกล้า
ครั้งแรก ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี ห้าเจ็ด เป็นต้นมา

การได้รับบรมราชองค์การโปรดเกล้าในปี ห้าเจ็ด
ในรัฐธรรมนูญชั่วคราว
ที่ประกาศใช้ปีห้าเจ็ดโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ให้สนชที่พลเอกประยุทธ์แต่งตั้งทำหน้าที่
สสสวสมาชิกรัฐสภา ครับ
มาตราสิบเก้าอันเป็นมาตราเนี่ยที่หยิบมาใช้ในการโปรดเกล้าเนี่ย นะครับ ครับ
ก็เหมือนมาตราหนึ่งห้าแปดให้สนชเป็นคนโหวต
และเขาก็โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นเอกฉัน
นายพรเพชรซึ่งเป็นประธานสนชก็นำความกราบบังคมทูลเป็น
ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ประกาศใช้ ครับ
วันที่ หก เมษายน ปี หกสิบ ก่อนหน้านี้ประชามติเนี่ย เจ็ด สิงหาคม
ปีห้าเก้า พลเอกประยุทธ์สู้ว่าเป็นนายกขาดตอน ผมบอกว่า ครับ
ประเทศไทยไม่เคยมีนายกขาดตอนเพราะประกาศใช้รัฐธรรมนูญ เนี่ยอันนี้
ตามเอกสารที่ส่งไปชี้แจงแล้วที่มันหลุดออกมาแล้วเขาเห็นเห็น
กัน ถูกต้องรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ประกาศพลเอกชวลิตเป็นนายก
เป็นนายกก็เป็นนายกอยู่เพราะ รัฐธรรมนูญ บทเฉพาะการมาตรา
สองหกสี่เนี่ยเขาระบุสองคณะเท่านั้น

คือ รัฐมนตรีที่เป็นก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้
เป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ ครับ
องคมนตรี ที่เป็นก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้
เป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูลนี้

เช่นสนชคสชหรือตำแหน่งอื่นใด
ดังนั้นเนี่ยนะครับมาตราหนึ่งห้า
บอกว่าจะดำรงตำแหน่งเกินแปดปีไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นติดต่อกันหรือไม่
ทั้งนี้ไม่รวมระยะเวลารักษาการ

ถามว่ามาตราไหนบ้าง ที่บอกว่าให้นับปีหก
นับนับปีหกสอง ต้องเอาคำพูด
เจตนาแรกของคนร่างในวันที่ไม่มีผลประโยชน์
เกี่ยวข้อง นายมีชัย พูดเนี่ย
วันที่เจ็ดกันยายนปีหกหนึ่งในการประชุมครั้ง
ที่ห้าร้อยเนี่ยรองประธานคุณสุพจน์ก็พูด
และก็ไม่มีใครเห็นเป็นอย่างอื่นสิบเอ็ดกันยานะครับ
ประชุมครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง ก็รับรอง ครับ
โดยไม่มีใครเห็นเป็นอย่างอื่น คุณจตุพร
ทั้งหลายทั้งปวงที่คุณจตุพรบอกมาเนี่ย
มันก็เป็นไปตามเอกสารหรือคำชี้แจงที่ว่า

มันประจานและที่สำคัญก็คือว่า เวลาไปแก้บอกว่าเป็นคนดีแต่ทีนี้
สามารถอยู่เกินแปดปีได้เนี่ยนี่ฟังไม่ได้
อันนั้นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาส่งหนังสือไปที่
แต่ทีนี้เนี่ยผมกำลังจะถามว่า ก็ในเมื่อบอกว่า
นัดชุมนุมห้าโมงเย็นเพราะต้องการฟังให้สิ้นกระแสความก่อน

ทำไมไม่รอฟังเหตุผลของสารรัฐมนูลท่านก่อนว่าเออ
สมมุตินะสมมุตินะออกมาเป็นปีหกสิบ
นับปีหกศูนย์ออกมาเป็นนับปีหกสอง
ไม่รอฟังเหตุผล ของคณะตุลาการสารรัฐมนูลก่อนเหรอว่า

คือคณะหลอมรวมที่นัดตอนห้าโมงเย็น ครับ
โดยคาดการณ์ว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเสร็จสิ้นมาแล้ว
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยรอดทุกเรื่อง
เพราะว่าสารรัฐธรรมนูลเจ็ดในเก้าเนี่ย

พลเอกประยุทธ์เนี่ยรอดในคดีไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ทั้งที่เป็นนายกเป็นหัวหน้าคอสชเนี่ย

เอาหน้าประยุทธ์ออกเอาหน้าทักษิณเข้ามาเนี่ย

คือคืออย่างเนี้ยเดี๋ยวคนก็จะถามว่า
คุณคุณจตุพรไปวิเคราะห์กันเองหรือเปล่า
ว่าเห็นพลเอกประยุทธ์รอดคดีนั้นรอดคดีนี้

คือพวกผมไม่สนใจการรอดหรือไม่รอดของพลเอกประยุทธ์นะ

พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปี หกห้า ไปแล้ว
แต่ในใจลึกของผมเนี่ยอยากให้พลเอกประยุทธ์รอดเหมือนกับทุกเรื่องที่ผ่านมา

เพราะการรอดของพลเอกประยุทธ์ทั้งที่เอกสารทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างประจานอย่างครบถ้วนแล้วเนี่ย
การรอดของพลเอกประยุทธ์เท่ากับมีนาฬิกาปลุก เครื่องใหญ่ที่จะไปปลุกประชาชนที่เขาหลับไหลกันอยู่

คือพรุ่งนี้เอาจริงคือ ถ้ารอดก็ดีอยากให้รอดอย่างนี้
ให้รอดสิครับเพราะว่าอะไรครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยถวายสัตว์ไม่ครบเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทุกอย่างก็ว่ากันมาเนี่ยนะอยู่บ้านหลวงก็ไม่เป็นไร
จนกระทั่งว่านะครับอยู่แปดปีเนี่ยถ้าต้องการเนี่ยนะครับให้นับวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญทำไมไม่เขียนไว้ในหนึ่งห้าแปดว่าทั้งนี้ให้เริ่มนับตั้งแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญต้องการนับปีหกสองก็บอกว่าทั้งนี้ให้นับตั้งแต่วันเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ก็ไม่เขียนเอาไว้ถ้าต้องการจะอยู่เป็นชาติ
ก็ไม่ต้องเขียนเอาไว้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง